เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของน้องต้นข้าว

จะต้องร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
เพื่อที่จะได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

และช่วงนี้หนูลุ้นไปกับคนผู้เข้าแข่งขันไหม

คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็กำลังเอาใจช่วยครอบครัวของหนูอยู่นะลูก

เดี๋ยวเราต้องขึ้นมาตอบคำถามแล้วนะครับ
ขอเชิญน้องต้นข้าวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ต้นข้าวคำถามนี่นะลูกจะมีด้วยกันห้าเรื่อง

เป็นคนแรกและเรื่องแรกที่หนูจะตอบ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยว
เรื่องที่สอง ดนตรี
เรื่องที่สามความรู้ระดับประถม
เรื่องที่สี่หลังล็อกเคสต้า
เรื่องที่ห้าละครวิทยุ

ถ้าพร้อมแล้วต้นข้าวเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

น้องต้นข้าวเลือกตอบเรื่องดนตรีครับ
เคยฟังเพลงช้างไหมลูก

รุ่นหนูร้องยังไงร้องให้ฟังหน่อยสิ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็โตไม่เบาจมูกยาวๆแต่กว่างวง มีเขี้ยวใต้งวง
เรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว แล้วหนูจำตัวโน้ตเพลงนี้ได้ไหม

โน้ตตัวใด ที่ไม่ได้อยู่ในเพลงนี้
มีสี่ตัวเลือกด้วยกันนะลูก
เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ฟังนะลูก

ตัวเลือกที่หนึ่งมี
ตัวเลือกที่สองฟา
ตัวเลือกที่สามซอน
ตัวเลือกที่สี่ลา
ปกติผมเล่นคีย์บอร์ดครับ

ต้นข้าวจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองฟาครับ

ขอให้โชคดีนะกับการตอบคำถามนะลูก
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
ต้นข้าวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกย่าครับ ย่าเฉิม

ครวิทยุ ขอสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ทำไมถึงเลือกสถานที่ท่องเที่ยวให้กับย่าเฉิมครับ
เพราะว่าย่าศึกษาเรื่องชัยนาธมามาก
พูดง่ายว่าย่าทำการบ้านมาดีแล้ว

ครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นขอเชิญย่าชม
มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวดังในชัยนาธ

ที่มีก็เห็นมีอยู่สวนนก
แล้วก็เขื่อนเลี้ยงหินริมน้ำ
กับวัดหลวงปู่ศุกร์อะไรอย่างนี้
วัดปากคลองมะขามเท่า จ้ะ หลวงปู่ศุกร์ จ้ะ

กลับมาที่สวนนกกันก่อนย่าจ๋า

ใหญ่เป็นอันดับต้นของเอเชียเลย

ที่ชัยนาธเขาคุยกันนกอะไรเด่นที่สุด
มันแล้วแต่นกยุงเขาก็มีเป็นบางตำบล
นกก็เลี้ยงนกแก้วนกอะไรเยอะแยะ

อ่าไม่รู้ว่า
ย่าจะพอคุ้นตากับเจ้านกตัวนี้หรือเปล่านะครับ
มาดูคำถามสำหรับข้อนี้ครับ
จากภาพ คือนกชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง นกกระจอกเทศ
ตัวเลือกที่สอง นกอีมู
ตัวเลือกที่สามนกตะกลุ่ม
ตัวเลือกที่สี่ นกอีโก้ง

ฉันก็เลยตอบว่านกตะกลุ่ม

ถ้าพร้อมแล้วย่าเฉิมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามนกตะกรุมครับ
ขอให้โชคดีขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
จะได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้านกลับไปบ้าน
เพราะครอบครัวเรายังลำบากกันอยู่นะครับ

ย่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ให้พี่เปียขึ้นมาตอบคำถาม
ตอนนี้เหลือด้วยกันสามเรื่อง
เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องความรู้ระดับประถม

หลังลอสเซต้าอะไรเนี่ยอ่านไม่ค่อยออกหนังสือเรียนเลยหมด
ย่าเฉิมเลือกในเรื่อง
ลังล็อกเคสต้าครับ
พี่เปียพี่เปียชอบฟังเพลงไหมครับ

ฟังเพลงแนวไหนครับส่วนใหญ่

ร้องเพลงดีมากเลยนะพี่หลังใช่ไหมครับ
แล้วพี่เปียรู้ไหมว่านอกจากพี่หลังเนี่ย

ชื่อน้องเมธันสุขขาว

กำลังจะได้พระเอกขั้นเทพมาเป็นลูกเขย
ก็คือคุณโดมปกรณ์ลำนั่นเอง
เขาเหมาะกันมากในคู่นี้นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปใดคือน้องเมธัน
ลูกสาวของคุณหลังล็อกเคสต้า
ตัวเลือกที่หนึ่งรูปที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองรูปที่สอง
ตัวเลือกที่สามรูปที่สาม
และตัวเลือกที่สี่รูปที่สี่ครับ

นอกจากโรคที่สองแล้วก็สวยสวยสุดแล้ว ผ
ก็เลยเลือกลูกที่สอง

ถ้าพร้อมแล้วพี่เปียเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองรูปที่สองครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งท่านก็คือน้องป่าน
เปียจะเลือกเรื่องไหนให้น้องป่านขึ้นมาตอบคำถามข้อต่อไปนะครับ

นั่นก็คือเรื่องความรู้ระดับประถม
และเรื่องละครวิทยุ
ความรู้ระดับประถม

เชิญน้องป่านมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่ในวิชาสุขศึกษาระดับประถมศึกษาปี

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ร่างกายเมื่อได้รับแสงแดด
สามารถสังเคราะห์ วิตามินชนิดใดได้

จะสามารถสังเคราะห์ได้เองอัตโนมัติเลย
หนูเคยเรียนเรื่องวิตามินมาแล้ว
แต่ว่า ก็ลืมไปหมดแล้ว
ก็เลยเดาๆเอาวันเนี้ย สี่

ตัวเลือกที่สองค่ะ
ถือว่าวันนี้ครอบครัวของน้องต้นข้าวนะครับ

ตอบคำถามไปครบแล้วสี่ข้อ
แต่จะคว้าเงินทุนสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
โน้ตตัวใด ที่ไม่ได้อยู่ในเพลงนี้